เจ๊พักนี้เจ๊หุ่นดีมากเลย

การดูแลสุขภาพนี่สำคัญที่สุดค่ะพี่บอล

ยาเสพติดเราก็ต้องไม่เข้าไปยุ่ง

ใครเอาไฟลอยมาจี้พี่

ใครร้อนใครร้อนตัว

น้าเบิร์ด

ถ้าจับคนเป็นตัวประกันก็คือใช่แล้วนะ

อยากดูดีมีสุขภาพนี่นครก็ป่วย

ต้องดูแลสุขภาพนะเคยกินอาหารคลีนกันไหม
อาหารคลีน อะไรคืออาหารคลีนครับเจ๊ อะไรวะ
อาหารครีนก็เป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ
กินแล้วไม่เป็นไขมันอุดตันด้วยนะ แนะนำหน่อยเจ๊แบบ ไหน กิน แล้วไม่เป็นไขมันอุดตัน อาหารคลีน อ่า ดีต่อสุขภาพ
กินแล้วสะอาดเลย ก็พวกน้ำยาล้างจานอะไรพวกเนี้ย กินอะไรเจ๊ นี่เจ๊ น้ำยาล้างจานกินแล้วมันมันไม่เป็นไขมันยังไงวะเจ๊ อะไรอะ ไม่เคยอ่านข้างขวดเหรอ
เขาเขียนอยู่ว่าขจัดคราบไขมัน

ให้ตายอุตส่าห์กินแฟบตั้งนาน
จะกินแป๊บอยู่คนบ้านไหนเนี่ย
อยู่มาตั้งนานไม่เคยได้ยินมุกนี้เลย
ไม่คิดจะช่วยเพื่อนสักนิดเหรอฮะ อะไร

โอ้ถือว่ากัดซะฟันเหลือง
เฮ้ยเฮ้ย

โอ๊ยเบื่อแล้วก็หิวด้วย

กินอะไรครับเจ๊ อ้าวกินของอร่อยมันก็ต้องกินของดี
นี่ปากซอยจะเพิ่งมาขายใหม่เลยเจ๊

แล้วทำไมเราต้องไปกินที่นั่นน่ะไม่เอาหรอกกลัวน้ำ

โอ้

เขาใช้น้ำมันดีเซลทอดเหรอถามจริง
ไม่เอาอะเฮ้ยถ้ากินไก่ต้องไปกินอันนี้

มีทั้งไก่ป๊อปมีทั้งวิงแซ่บ
มีข้าวยำไก่แซ่บก็อร่อยนะ

ลองคัดเมนูถูกๆมาดีกว่า

มันนั่งพูดยังไม่ได้กินหรอก

เมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง ชุดไก่จัดเอง

ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบ

แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์
มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

บอกได้เลยว่าทำให้เป๊กอยากมีคดีสักสองสามคดีเลย
ค่ะ เพราะว่าอยากให้เขามาว่าความให้เขาเป็นทนายสุดหล่อค่ะ

สวัสดี สวัสดีค่ะ

ว่าความในคดีอะไรที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจบ้างแล้วคุณ

ถ้าเป็นคุณเป็กกี้นี่คือถ้าจะว่าความนะครับ
ก็อาจจะต้องคิดค่าว่าความแพงหน่อย

ถ้าคุยกันถึงเรื่องตัวเงินแล้วก็เปลี่ยนเรื่องเลยดีกว่าค่ะ

นะคะเพราะว่าเรื่องเงินทองนี้ไม่ค่อยมีเลยนะคะ
คุณคะเป็นทนายมากี่ปีแล้ว

แล้วก็นอกจากเป็นทนายความก็เป็นนักร้องอิสระ

เก่งจังเลยช้อปปิ้งเก่งไหมคะ อ่าจ

แต่คิดว่าเซนส์เรื่องการเดาราคาน่าจะน่าจะได้พอได้
เอาล่ะทนายเป็นอาชีพที่คล่องแคล่วอยู่แล้ว

ไม่ใช่จะได้ไปกี่บาทค่ะ
คำถามมาเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกบันเทิงอยู่ทางด้านนู้นแล้วค่ะ
พี่ ฉันว่าคนเรานะ ควรหาอาชีพเสริมที่มัน
รายได้ดีกว่านี้ไม่ใช่วันๆมานั่งรอมันรอแต่ลูกค้าพี่ ไอเราอะรอลูกค้าไม่เป็นไรหรอก
แต่ไอ้พวกคนที่มันไม่ใช่เจ้าหน้าที่ในร้านเรา
มันไม่ควรมานั่งรอในนี้

ไง เออ จริงๆนะถ้าฉันรู้นะ

ฉันไม่ไม่ ไม่กระเสือกกระสนหน้ามานั่งอย่างนี้หรอก
เออชาตินี้มึงควรจะเอาแอร์ถวายวัด
มันจะได้ไม่ร้อนรุ่มกุ้มใจ
บ่นใครอะ เฮ้ยอย่าอย่าเดือดร้อนนะเว้ยอย่าเดือดร้อน

พี่พี่มีครีมอะไรดีๆก็แนะนำบ้างดิครับ
หน้าพี่นี่ใสโอ้โหเหมือนกระจกเลยอะพี่

สกัดจากว่านหางจระเข้
ให้เขารู้ว่านี่เราใช้ของแท้

เมื่อก่อนหน้าไม่ได้ใสแบบนี้ แต่ ที่ ไม่ไม่ก่อนไม่ เคยใส่
เนี่ยต้องทำต้องดูแล นี่เขาดูแล
พักผ่อนก็สำคัญ พักผ่อนนี่นอนเนี่ย
บคุมอาหารการกิน ไม่ใช่อย่า แปดชั่วโมง
จะกินอะไรกิน ตาม อ้าว
ใจปากจนเกินไป มันจะมีผลมากนะ เอาคนเราถ้าตามใจมันไม่ใช่
หน้าตาเราเนี่ย ไม่ใช่ว่ากินแล้วมันเออ นอนเลยไม่ล้างไม่ใช่ เออ
ดูดมาไม่ได้เอาจริงๆนี่พูดไม่พักเลยอะไรเนี่ย นี่ได้อย่างนี้เดี๋ยวว่าแต่หางจระเข
เลย หาเอาไม่อยู่ครับ จริงป่ะ ทำไม ถูก

มามามามาเดี๋ยวไปปรึกษาเพื่อนๆเนี่ยเพื่อน
เพื่อนพี่ๆน้องๆเนี่ยไม่ต้องไปหาใครหรอกได้แน่นอน

ทำไม นี่พาแม่มาเดินกายภาพเหรอ?

ผม เมีย ทำไมแก่จังอะพี่ จะไหม
อายุไม่เท่าไหร่หรอกแต่ก็ว่าผมก็ไปทำไฮไลท์ นี่หวังสมบัติวะเนี่ย ตั้งแต่จะรวยจ้า

ลิเกนะไอ้นั่น

สืบไปสืบมาเป็นเพื่อนแม่

โอ้โห มีเงินเป็นพันๆล้าน ว้า

สองปีแล้ว หวัดไม่เคยเป็นเลย ไม่มีไอสักแคกเลย แต่มึงดูสภาพกูดิตาลึกเป็นหลุมสนุกเลย แล้วเป็นไง อ้าว โอ้โห นั่นก็
ก่อนนั่งก่อน เออ ลุกสิ เออจะได้นั่งก่อน
นั่งเถอะนั่งเถอะจะมาปรึกษา พอดีจะเตรียมงานบวชให้ลูก
มานานยังเนี่ย ไปจูบปากให้ดูดิ รักกันมานานแล้ว
ไม่เชื่อเหรอ แม่มึง นี่พี่เปิดเผยอย่างนี้ได้ ยังไงเราอะไรอะ สาธารณะ
ไม่เป็นไรหรอกผัวกันเมียกัน มันต้องร่วมทุกข์ร่วมสุข รักกันรักกัน
ใช่อยู่แล้วร่วมสุขอย่างเดียว รักกันไงจูบกันทุกวัน
ขอดูหน่อยสิ เออจูบกับผัวทุกวันละจูบกับบ้างแล้วกัน
อันนี้ฉันไม่ว่าเลย ฉันสบายฉันคนแฟร์ๆไปจะหาวัดบวชให้ลูก
โอ้ยถ้าวัดปรึกษาผมผมเข้าวัดทุกวัน

ไม่ได้ขโมยคือขอแล้วเขาไม่ให้ก็เลยต้องขโมย

แต่วัดนี้ เอาบวชแล้วพี่ต้องการซื้อมาคืออะไร ไม่

ทีนี้แหละ สิ่งสำคัญ
พี่จะเอาพระเทศหรือว่าทำขวัญนาค
ว่าถ้าพี่จัดงานนะกลาง คืนเนี้ยต้องมีคอนเสิร์ตโจ๊กเกอร์แบนด์ เออ
เออ เออ วงโจ๊กเกอร์แบนเหรอ เฮ้ยมันยัง
อยู่กันอีกเหรอ ดียังมีงานเยอะ
เยอะเห็นขึ้นเหนือล่องใต้เลย เออ เหรอ

มะเขือเทศก็ได้ เฮ้ย มะเขือเทศก็ได้เหรอ เออมะเขือเทศก็ได้
เออ นกกาประเทศสองเหลือสอง เฮ้ย แม่รู้จักกับนกกระจอก

เอาไม่เอาลูก

พี่นี่พี่เตรียมจะไปหา

ก่อนที่ จะ ลืมตามาดูโลกเวลาเขา ทำขวัญ
พ่อนางเอ๋ย

เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ให้ลั่น คลอง ขึ้นสามทีใครเสียงดีโหด้วย

พี่ผมก็มองไม่เห็นใครแล้วจริง ๆ เลยนะ
พี่เบิร์ดช่วยไปตามนายโยงให้หน่อยเถอะ
ได้
พี่นะ เอาน้ำพวงมาด้วยก็ได้น้ำนมก็ได้นะ เออ

จะไปตามเขาทำไมแล้ว เธอทำขวัญบวชมาจนอื้อหือ ทำไมอะ

บวชมาแล้วเมื่อเช้า บวชยังไงไม่โกนหัวเนี่ยเออ
บวชฟักทอง บวชฟักทอง เป็น ไง้ โอ ยแกนี่มันมั่นใจจริง ฟักทองแก

บ้างตอนเช้านี่เป็นไง กิจ ของสงฆ์ก็มีเช้าทำอะไรบ้าง
วัดไหนวะเนี่ย วัดจะ นี่เขาจะบวชเขาจะบวช คนเราเนี่ยจะจัดงานมันต้องมีการเตรียมความพร้อม ไม่ใช่ ก็พร้อมอยู่แล้ว

นี่เขาเคยบวชมา โอ้โหตื่น
ตื่นบิณฑบาตกี่โมงนะ ตีสอง

กลับมาวัดก็ประมาณบ่ายโมง

พี่ นี่พูดถึงเรื่องบุญนะ

สาธุสาธุสาธุ

เอาง่ายๆเลย ซ้อมกันตรงนี้เลย เอายังไง เอาได้ได้

นะโม นะโมท่องนะ
โมเนี่ยมันโก้จริงๆตักนะโมเนี่ยมันโก้จริงๆ
ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมยาทับไกลละไกล
บิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไปสะใจโอ้โห
นะโม นะโมตัสสะ

แล้วก็สองก็เลยเตรียมความพร้อม ทำอะไรบ้าง

ไปเอาพ่อหน้าขี่คอมา ไป

แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่แต่ มาแล้วจ้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

เฮ้ย

เป็นแม่แม่ของพ่อนาคที่จะบวช อ๋อ

ทำไมอะ

ทาขมิ้นมาให้แล้วเนี่ย จัดเลยจัด เสื้อเสื้อ
อาบน้ำก่อนเหรอ นอนลง อาบน้ำหน้า
น้ำนอนนอนนอนนอน

มือลงมือลง เออ เอาพ่อครับพ่อครับเชิญครับพ่อ เออ
เข้าแถว เคยเห็น
พยู เสียใจด้วยเสียใจด้วยจริง แม่แม่ ขโดน
โอ้ย อะไรอะ อาบน้
แม่หน้าของพ่อหน้าของพ่อหน้าของพ่อหน้า
ยังไงพ่อหมอ เอ นี่

ไปดี ได้หน่อย เอาล่ะ เอา
ให้น้ำแล้วนะ

แกกับหน่อไม้เปรี้ยวแน่

รูปไว้อะ เต็งเต็งเต็งเต็งเต็ง
เต้งเต้งเต้งเต้งเต้งเต้งเต้งเต้งเต้ง

แดงแดงแดงแดงแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ดีแดแดแดแด แดแดแดดีแด อะไรอะ หมด วันนี้จะได้ไป

พ่อ

ชุบ

พักความหาสักครู่ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ